ครับจะพาไปที่สตูนที่นั่นนะครับเขาก็พาลูกหลานเนี่ย
เพื่อเป็นการเรียนรู้ธรณีวิทยาภาคใต้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าคึกคักขนาดไหนครับ
จะต้องมีไดโนเสาร์เห็นไหมเดี๋ยวฉันเดาได้ ก็แน่นอนล่ะมันเป็นงาน
เขาจะกลัวไดโนเสาร์ไหมคุณตอนเด็กคุณชื่นชอบไดโนเสาร์ไหมคุณชนะ
ผมดูตั้งแต่ตอนเด็กสมัยนั้นโรงหนังยังเป็นที่นั่งไม้อะโอ้โห
เดี๋ยวประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้ว คุณเกิดยุ ไม่ถึง
ผมอาจจะมีฟอสซิลเป็นของตัวเอง แต่ไปดูงานนี้นะครับ
จะได้เจอกับเจ้าไดโนเสาร์ที่นึกว่าหลุดออกมาจากยุคดึกดำบันเลยทีเดียว
ทำเอาทั้งเด็กและผู้ปกครองตื่นเต้นไปตามกันนะครับ
เรียกได้ว่าจะต้องขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยทีเดียว
ที่เห็นอยู่ในงานนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งภายในงานเป็นงานสตูน
จัดขึ้นบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งว่าก็ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี
รวมถึงภาครัฐและเอกชนนะครับ
ภายในงานเนี่ยก็เด็กเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็สนุกสนานมากมายนี่กำลัง ระบายสี

นี่เขามีจัดเป็นวงดนตรีร่วมกันร้องเพลงด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในงานก็มีการเที่ยวชมอุทยานไดโนเสาร์
มีพันไม้ดึกดำบันด้วยไม่ได้มีเฉพาะไดโนเสาร์อย่างเดียวนะ
ที่บอกว่าโบร่ำโบราณเนี่ยมีเป็นพันไม้ดึกดำบันที่หาย
นะไปอยู่ในนั้นก็จะเป็นคุณชนะแบบเวอร์ชั่นดึกดำบันด้วย
ก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปผมนึกว่าเป็นผัด
ฟอสซิล ของแมมมอส
ขอบคุณน้องใบตองมากนะครับก็ไม่เก่าขนาดนั้นไหมเออ
เขาบอกว่าเนี่ยนะครับกิจกรรมเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรม
ล้านปี หนึ่งจุดแปด ล้านปี โอ้

ปีนะคุณเกิดทันไหม คือเกิดแล้วก็ตายแล้วเกิดใหม่
เรื่องดึกดำบันเนี่ยคุณโยนมาให้ผมตลอดเลย

หน้าตานี่ดูโบราณเลยขนาดนั้น

เพราะว่ามีอาหารสินค้าโอท็อป

ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถพาลูกหลานไปชมกันได้
จนถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูน

ใช่เด็กก็ชื่นชอบนะคะเวลาไปเที่ยวตามงานแบบนี้

คือบางทีเราโตขนาดนี้เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
จริงผู้ใหญ่ก็ไปดูได้ไปกับลูกไปกับหลานได้
เห็นอย่างนี้นี่ชอบมากที่จะไปงานแบบนี้ใช่ไหมน้องใบตอง
ใช่ชอบมากเลยเพราะว่าดิฉันชื่นชอบอะไรเก่าโบราณ
โบราณอยู่แล้วดูจากหน้า เก่าตั้งแต่หน้าเลย

แต่การไปดูงานแบบนี้มันเป็นการสร้างจินตนาการ

บางทีเนี่ยนะคะเด็กอาจจะมีแรงบันดาลใจเป็นนักบรรพัชชีวิน
อยากจะสำรวจซากดึกดำบันแบบนี้ก็ได้
หลายคนนี่แหละชื่นชอบค้นพบตัวเอง
จากการที่เราไปเรียนรู้ต่างเปิดประสบการณ์ใหม่แบบนี้ค่ะ